ปั๊มลูกสำเร็จสักทีนะคะสมการรอคอยนะคะสำหรับพี่หนุ่มวงกลาค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะเมื่อสองวันก่อนเนี่ยค่ะก็นะคะภรรยาคุณจูนคลอดลูกแล้วนะคะ
นี่เลยได้ดูภาพเคลื่อนไหวน่าเอ็นดูเนาะขาวมาก
น้องมินเนียนนั่นเองนะคะมิลเลียนขออภัยค่ะมิลเลียนแปลว่า
คือกว่าจะปั๊มลูกได้เนี่ยหมดเงินเป็นล้านนะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ซึ่งในสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะที่กำลังแพร่ระบาดในขณะนี้ค่ะ
คุณพ่อป้ายแดงนะคะก็ยอมรับว่าส่งผลกระทบกับงานคอนเสิร์ตเต็มค่ะ
คิวงานตอนนี้นะคะโอ้โหยาวไปจนถึงเดือนเมษายนเนี่ย
เลื่อนนะคะอย่างไม่มีกำหนดค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เจ้าตัวเข้าใจได้ค่ะ
พร้อมกับฝากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้คุณหมอและพยาบาล
ที่ทำงานอย่างหนักอยู่ในขณะนี้ด้วยค่ะ
ผมใจมากนะครับ เราทุกคนก็เจอภาวะนี้นะครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้มากที่สุดเลยด้วยครับ
เพราะว่าทั้งคุณหมอและคุณพยาบาลเนี่ยก็เป็นบุคคลที่มีความเสี่ยงมากที่สุด
เขาบอกว่าถ้าอยากให้โรคนี้หายโดยเร็ว อยู่บ้านเถอะครับ
คุณหมอและคุณพยาบาลก็ยังทำงานน้อยลง คือช่วงนี้นะคะ
คุณพ่ออดหลับอดนอนนิดนึงนะ คะเพราะว่าลูก สาวนะคะ นิด นึง
น้องมิเลียนก็แบบว่านะแรกคลอด ถูกต้องหน้าตาน่าชังมากเลย
คนในโซเชียลก็เข้าไปแซวว่าเนี่ยเหมือนคุณแม่จังเลย
โดยเฉพาะผิวผิวขาวจั๊วเลยนะคะก็แสดงความยินดีกับครอบครัวของพี่หนุ่มด้วย